ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณปูประยาเธอออกมาประกาศว่า
ขอออกจากวงการธุรกิจในครั้งนี้ไปก่อนนะคะ

คือทั้งคู่ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะบานปลาย
เพราะเรื่องของดีเจมะตูมและปูปรายากับปมทำธุรกิจอาหารเสริม
ซึ่งหลังจากต่างฝ่ายต่างชี้แจงไปแล้วแต่เหมือนมันจะไม่จบนะคะ
เพราะการโพสต์ภาพของมะตูมรูปนี้ค่ะคุณผู้ชม

ชาวเน็ตเขาก็ตีความว่ามันคือการมองบนใส่คู่กรณีหรือเปล่า
แถมในรูปนี้ยังมีกุ๊บกิ๊บเข้าไปคอมเมนต์ด้วยอีโมจิเบ้หน้า
คุณดูนะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่อง

แท็กทีมมะตูมเพราะทำธุรกิจอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
คนก็ลามมาด่ากุ๊บกิ๊บไปด้วย
ล่าสุดค่ะกุ๊บกิ๊บก็เลยต้องออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะว่า
ที่เธอไปเม้นต์กับมะตูมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
อย่าโยงอย่ามั่วอย่าปั่นกระแสให้คนไม่ถูกกัน
อย่าเอาเธอไปเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้น
อธิบายว่าไปเม้นหามะตูมก็เพราะมะตูมส่งรูปมาอวด

เธอก็เลยไปเม้นระรันเพื่อนเล่นแต่กลับโดนโยงด่า
ต่อไปนี้สงสัยว่าเธอจะเม้นหาใครคงต้องเช็คแล้วว่า
ใครมีปัญหากับใครหรือเปล่าจะได้ไม่ซวยอีก
ซึ่งปูปรายาเองค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงกุ๊บกิ๊บด้วย

แต่เธอรู้ว่ากุ๊บกิ๊บไม่ได้หมายถึงเธอ

ว่าเธอไม่ต้องการให้ปูเข้าใจเธอผิดเช่นกัน

หรับกุ๊บกิ๊บเสมอนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจผิดทั้งนั้นเลย
คือจริงแล้วเนี่ยการเข้าไปคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปหน้ามองบนแบบนั้น
ไปดูคอนเสิร์ตเขาก็หมั่นอารมณ์แบบหมั่นไส้กันอะ
ก็รอดูต่อไปนะจ๊ะว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะคะ